ทุกผู้ชมครับชาวบ้านในซอยอ่อนนุษย์แปดสิบแปด
นี่เขาบอกเขาภาวะเลยนะฮะมีหนุ่มเพื่อนบ้านเนี่ย
คือเขาโมโหที่นกพิราบมันมาแย่งกินอาหารของหมาที่บ้านเขา
เอาปืนยิงไล่นกเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
อ่านี่นะฮะคือลุกขึ้นมาเปิดประตูหน้าบ้านยิงไปนัดหนึ่ง
หมายังนี่หมาตกใจวิ่งหนีเลยเห็นไหม ยิงเสร็จก็ ปิดประตูมานั่งในบ้านเหมือนเดิม
อ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปของในบ้านของที่บ้านหลังนี้นี่แหละนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะมันมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาได้ยินส่งได้ยินเสียงแล้วเขาก็ร้องขอความเป็นธรรมกันด้วย
ซอยอ่อนนุษย์แปดสิบแปดนะครับ แล้วก็ไปหา หนุ่มเจ้าของบ้านเจ้าของหมาที่ยิงปืนไล่นกพิราบเลยนะฮะ
คือคุณนัทพบนะเขาบอกว่าปืนที่ยิงเนี่ยเป็นปืนแบงค์กันมีแต่เสียง
ไม่ได้มีลูกกระสุน ไม่ได้อันตรายอะไรจากคลิปที่เห็นเนี่ยก็คือยิงไล่นกพิราบเท่านั้น
ไม่ได้เอาปืนที่มีกระสุนออกมายิงเล่นแต่อย่างใดเพราะนกพิราบเนี่ยชอบมากินอาหารหมาที่บ้าน
ไล่อย่างอื่นยังไงก็ไม่ยอมไปแล้วก็ใช้ปืนยิงแค่วันนั้นวันเดียวนะครับ
ซึ่งยิงวันเดียวเนี่ยนี่คุณนัทพบบอกเชื่อไหมจ๋า ยิงวันเดียวนกพิราบนี่ไม่มาอีกเลย
อืม หายไปเลย คลิปที่ลงไปเนี่ยมีคนมาแสดงความเห็นกันเยอะแยะมากมายนะฮะ คือเขาบอกว่าเขาก็ใช้วิธีแบบนี้เนี่ย ใช้วิธีอย่างอื่นบ้างแล้วแต่มันไม่ได้ผล
พอใช้วิธีแบบนี้ก็เหมือนกับเขาบอกเข้าไปลง เพื่อให้คนเห็นว่าเออใช้อย่างนี้ได้ผลนะ ค่ะ
แต่วันนั้นเพื่อนบ้านก็ได้ยินเพื่อนบ้านบอกโอ้โหกลัว

ก็พอดีนกครับนกมันมากินอาหารหมาทุกวันเลยอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้จะทำไงออกไปไล่หลายรอบแล้ว
ไล่แบบใช้ปากไล่ชิวมันก็แบบบินไปเกาะหลังคาที่หลังคาบ้านครับ

บินลงมาอย่างนี้เป็นมาหลายวันแล้ว

อาหารหมาผมก็ซื้อมาก็ไม่ใช่ราคาถูก
กินหมาไม่ทันได้กินมันกินหมด

มันคงไม่มาก็มันก็ไม่มาจริง
ก็ยิงไปนัดเดียวนั่นแหละครับ